แต่สำหรับอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงที่ไปไม่รอดจริงนะคะ

สำหรับนาทีเกสโนว่านะคะรวมไปถึงแอรินยุคตทัศน์
คือก่อนหน้านี้เขาคบกันแล้วมีข่าวว่าเขาเลิกกัน
ซึ่งสาวแอรินเองก็ไม่เคยออกมาบอกว่าเลิกกันเพราะอะไร
แต่ว่าล่าสุดนะคะนักข่าวเจอตัวสาวแอรินแล้ว
ชีก็พร้อมออกมาเคลียร์ใจให้ได้ฟังกันนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าจบกันด้วยดีนะกับฝ่ายชาย
และยืนยันว่าไม่ได้มีมือที่สาม
ส่วนตอนนี้สถานะหัวใจยังโสดมาก
และขอเป็นแบบนี้ไปยาวเลยล่ะจ้า
ไม่ได้เจอสื่อเลยนะไม่ได้ออกไปไหนเลยจบด้วยดีค่ะจบด้วยดีกับทุกครั้ง
Hurt ทุกครั้งเนาะเราก็คบกับใครเราก็รักทุกคนนะคะก็ hurt อยู่แล้ว hurt ทั้งสองฝ่ายความที่เราเป็นเพื่อนกันอะมัน มันเป็นเพื่อนกันมา
แล้วไงแล้วเราแอลรู้สึกว่าเราคบกันเป็นเพื่อนเราคบกันได้นานกว่า
ไม่มีสามเศร้าแน่นอนค่ะไม่มีค่ะ
ตอนนี้ขออยู่คนเดียวแบบสวยสดแบบ สุดเลยอะ

เพราะว่าก็เริ่มมีอายุแล้ว

กว่าจะตกลงว่าจะครบหรือจะอะไรทั้งสิ้นเลย

ไม่อยากเสียใจแล้วต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าจะคบกับใคร
ขอดูไปนานก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรแอรินสวยรวยแค่โสดนิดเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะแต่จริงแอรินกับคุณนาธีเนี่ย
จะบอกว่าตอนเขาคบกันเขาก็ดูเป็นสไตล์แบบเป็นเพื่อน

เพราะฉะนั้นพอเลิกกันเนี่ยเพื่อนเขาก็แก๊งเดียวกัน

รินทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับการออกกำลังกาย

ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นเพื่อนกันพัฒนามาจากความเป็นเพื่อน

แล้วหลังจากเป็นแฟนจะสามารถกลับไปเป็นเพื่อนได้อีกหรือไม่

วิจารณญาณของแต่ละบุคคลกับเรื่อง

ถูกต้องนะคะใครเจอแบบไหนก็ต้องแก้สถานการณ์กันต่อไปในแบบนั้น